ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อโอเคครับ หลังจากนั้นจะเริ่ม
คิว แอนด์ เอ นะครับเอ่อเจ้าหน้าที่ที่จะให้ไมค์
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเลยนะคะ
ก็ยังไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าได้รับตำแหน่งนี้เลย

มากขึ้นตอนเย็นตอนที่ได้พบกับครอบครัวแล้วนะคะ

เลยค่ะ เชิญครับ Hello, good morning, Catriona. Good morning. I'm I'm Glenn from Indonesia, Pak Gati. Hi, hello. So, besides
Philippines, what is the fir- your fir- the first country you would like to นั่งข้างๆแกเป็นสี
Visit as Miss Universe and why? Thank you. Oh, that's such a hard question. I have so many in my mind because talking to my Miss Universe sisters and getting to know them for the last two weeks. ก็เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากนะคะว่าหลังจากได้รับตำแหน่งแล้วจะไป
เพื่อนๆก็เพื่อนๆที่ประกวดเนี่ย

แล้วก็ไม่คิดว่าจะไปที่อินโดนีเซียด้วยแน่นอนนะคะ

แต่ที่แน่ๆก็คือเขารู้ดีว่า

เขาก็จะมีเพื่อนที่ได้รู้จัก
ก็คืออยากจะพบกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆในทีมด้วยค่ะ
เพราะว่าก็อยากจะได้พูดได้พูดคุยกับพวกเขานะคะ
ก็อยากจะกินมะม่วงดิบนะคะ

อยากจะขยายการทำงานด้านการศึกษา
ที่เขาได้ทำในฟิลิปปินส์ค่ะ

เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาก็ได้สูญเสียเพื่อนที่ส
ชีวิตประจำชาติของฟิลิปปินซ์มันหนักถึง๕๐กิโลกรัม
และเบลต์มันถึง๕กิโลกรัม
คุณสามารถทำได้ไหม
ผมสามารถทำให้ดี
The Philippines. ชุดประจำชาติของฟิลิปปินส์นะคะ น้ำหนัก
ถึง ห้าสิบ กิโล แล้วก็เฉพาะเข็มขัด

ก็ถามว่าทำยังไงถึงจัดการกับชุดนั้นได้
ก็คือพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ

แล้วก็แสดงถึงวัฒนธรรมต่างๆที่มีอยู่ในฟิลิปปินส์